ทางตำรวจปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามนะคะ
ได้ช่วยเสริมทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับตำรวจประจำรถวิทยุของสายตรวจกองปราบค่ะ
อยากให้มีความพร้อมในการเผชิญเหตุโดยเฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยมีการปรับปรุงหรือว่าปรับใช้จากสถานการณ์แล้วก็บทเรียน
ที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาในอดีตนั้นนำมาเป็นบทเรียนด้วยนะคะ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
นี่เป็นภาพวินาทีที่คนร้ายอายุ สามสิบ ปี บุกมาที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
เมื่อช่วงค่ำวันที่ เจ็ด มิถุนายน
ก่อนที่ชายคนนี้จะนำมีดที่เตรียมมาไล่ฟันตำรวจสายตรวจยศ

แต่เหตุการณ์นี้จบลงด้วยสิบตำรวจตรีนายนี้
ใช้ปืนยิงป้องกันตัวไปหนึ่งนัดกระสุนถูกคนร้ายเสียชีวิต
แต่สิ่งที่ตามมาคือตำรวจหนุ่มนายนี้ถูกออกจากราชการ
และถูกสารสั่งจำคุกสี่ปี
เหตุการณ์นี้และเหตุการณ์อื่นที่ตำรวจต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เป็นบทเรียนสอนใจตำรวจได้เป็นอย่างดี
ว่าอาชีพตำรวจต้องมีความพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์
ตำรวจสายตรวจรถวิทยุกองบังคับการปราบปราม ยี่สิบแปด นาย
จึงเป็นตำรวจชุดแรกที่พันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปราม
ส่งตัวมาฝึกยุทธวิธีตำรวจกับครูฝึกยุทธวิธีตำรวจโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
อุปกรณ์ป้องกันตัวชิ้นใหม่ของตำรวจสายตรวจรถวิทยุกองปราบปราม
เพราะอุปกรณ์ตัวนี้สามารถยืดหดได้ พกติดตัวได้สะดวก แต่ตรงกันข้าม
อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถหยุดยั้งคนร้ายได้เป็นอย่างดี หากผู้ใช้งานมีการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ
ในกรณีที่คนร้ายไม่ได้ใช้อาวุธที่รุนแรงนะครับมันจะเป็นภาพของการใช้อาวุธ ไม่เกินกว่าเหตุ
เพราะเราจะเห็นสังเกตที่ว่าตำรวจดูแล้วชักใช้อาวุธปืนชักหรือยิงโดยเกินเกินกว่าเหตุ
แล้วก็จะมาแก้ข้อบกพร่องในส่วนที่เราเจอในการปฏิบัติหน้าที่จริง
การต่อสู้ป้องกันตัวด้วยดิ้วจะมีท่าหลักๆเจ็ดท่าซึ่งตำรวจสายตรวจรถวิทยุกองปราบปราม
จะต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนาญเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในขณะปฏิบัติหน้าที่จริง
แต่หัวใจสำคัญของการฝึกใช้อุปกรณ์ชนิดนี้คือตำรวจต้องการที่จะหยุดยั้งคนร้ายมากกว่าการมุ่งเอาชีวิต
นอกจากนี้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสายตรวจรถวิทยุกองปราบปรามกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นสากลมากขึ้น
โดยเริ่มจากผู้ตรวจจะเปลี่ยนมาสวมชุดเทคนิคอล
เพื่อสร้างความเป็นมิตรให้กับประชาชนผู้พบเห็น
และยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ
หากต้องเข้าจับคนร้ายอีกด้วย

ชุดนี้จะดูจะดูซอฟต์กว่า
แล้วชุดชุดเครื่องแบบตำรวจเองเนี่ย
ปัญหาที่เราปฏิบัติเวลาเรากอดปั้ม
หรือกอดรัดฟัดเวียนหรือปั้มกับคนร้ายเนี่ย

บาดเจ็บจากไหนจากเครื่องหมายนะครับ

เราก็เลยพยายามจะอุดช่องช่องว่างเนี่ย
แล้วพี่ก็เลยทำโครงการนำร่องตัวนี้ขึ้นมาก่อน
โดยเขาจะต้องออกตรวจคู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เครื่องแบบที่เข้าเวรในวันนั้น
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสายตรวจรถวิทยุกองปราบปราม
ยังคงเต็มไปด้วยขีดความสามารถ
เพราะรถสายตรวจแต่ละคันที่ออกดูแลความปลอดภัย

จะยังคงมีตำรวจที่สวมเครื่องแบบสีกากี
แต่สิ่งที่กำลังจะเพิ่มขึ้นคือเสื้อเกราะกันกระสุน
เวลาเข้าเผชิญเหตุรุนแรงที่พันตำรวจเอกต่อศักดิ์
กำลังจะฝึกให้ตำรวจในสังกัดเกิดความเคยชิน
เพื่อลดความสูญเสียหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นในอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน